ไปเติมรอยยิ้มนิดนึงแล้วกันช่วงเมื่อกี้เติมตัวเลข เติมรอยยิ้มกันกับสองฝาแฝดนะคะสายฟ้าแล้วก็พายุค่ะ นี่ ค่ะจ้ะ อืม
แม่ชมก็เบาแรงไปได้เยอะจะเป็นยังไงไปติดตามกับช่วง

จอ
เจาะแจ๊ริมจอ
มาจ้ามาจ้าพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้
มื้อนี้อีหล่าแอบิเกลขอนำเสนอเมนู สปาเกตตีสับๆจ้า
บอกเลยว่ากินคนเดียวว่าแซ่บแล้ว ยิ่งมีกองเชียร์โฮ้ยแซ่บหลาย

ย

แม้ ตั้งแต่มีน้องสาวอย่างเต้าแอบิเกล
พ่อสายฟ้าพายุ
นั้นเห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจแทนแม่ชมเป็นที่สุด